กลุ่มนักเปิดโปรงตอนนี้ไม่ใช่แค่คุณชูวิทย์คนเดียวแล้ว
คุณอัจฉริยะก็มานะครับนำหลักฐานใหม่มาเปิดเผย
ไปรีดทรัพย์กลุ่มทุนจีนสีเทาฮะ
นี่คืออพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งห้องพักแห่งหนึ่ง
คุณผู้ชมชายชะกันจริงเนี่ยนะฮะมีสี่คน
คนนะครับสวมเสื้อยืดสีเข้มกางเกงยีนสวมหน้ากากอนามัย
ปิดใบหน้าบางคนสวมหมวกแก๊ปด้วย
ผ่านไปยี่สิบนาทีผู้ชายกลุ่มนี้ก็เดินออกจากห้อง
มีถุงพลาสติกติดมือออกมาด้วยอะไรอยู่ข้างในอะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ถือออกมาแล้วถุงหนึ่ง บอกว่ากลุ่มชายดังกล่าวเนี่ยมากันสามคน
พนักงานของคอนโดศูนย์เจ็ดเนี่ยเปิดห้องพักดังกล่าวให้นะเปิดให้นะ
แต่ข้องใจทำไมมาไม่มีหมายอะนะไม่มีหมายสารอะเรียกร้องให้ตำรวจสอบสวนกลาง
ตรวจสอบว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงไหมนะครับเป็นเจ้าหน้าที่จริงมีเจตนาอะไรถึงทำแบบนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่ากลุ่มนี้แหละไปก่อเหตุที่บางละมุงชนบุรีเลยครับ
คุณผู้ชมครับอีกคนนึงที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าของเรื่องก็ไม่ผิดหรอก
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตไปไหนเนี่ยนี่เดินอยู่หน้าสารอาญากรุงเทพใต้ครับ
คือวันนี้สารนัดสอบคำให้การจำเลยนะครับ
คุณชูวิทย์ออกมาเล่าบอกโอ้โหบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีมันวุ่นวาย
เนื่องจากมีผู้ต้องหาเกินกว่ายี่สิบคนแต่ละคนมีญาติตามมาด้วยนะครับ
ส่วนการสอบจำเลยนะครับมีทั้งพยานแล้วก็ล่ามแปลภาษาต้องใช้เวลามากขึ้นไปอีก
ผู้ต้องหาหลายคนจำเขาได้ก็จ้องมองด้วยสีหน้าไม่พอใจ
คุณชูวิทย์บอกแบบนั้น คดีนี้ยังทราบว่ามีพยานสำคัญสองคน
ซึ่งอยู่ต่างจังหวัดนะครับถูกคุกคามอย่างหนักเลยจากกลุ่มชายชุดดำ
วนเวียนอยู่หน้าบ้านวนเวียนอยู่หน้าบ้าน คุณชูวิทย์บอก
ผบตรตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยได้ไหมอะ ผมถึงบอกแล้วไงว่ามันเป็นคนดีในสังคมนี้มันมันลำบาก นะครับ

คุณชูวิทย์ยังมั่นใจไหมว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะถูกดำเนินคดี
ผู้ต้องหาเนี่ยนะผมจะบอกให้จะใช้ทุกวิถีทาง

น้ำหนักของพยานนะครับ ในระหว่างต่อสู้เนี่ย
โดยเฉพาะในศาลชั้นต้นเนี่ยซึ่งเป็นศาลสำคัญ
การทำลายพยานหลักฐานก็เป็นวิธีการ ทางใต้ดิน

ในชูวิทย์เตรียมเสนอพนักงานสอบสวน
พิจารณาถอนประกันพันธุ์ตำรวจเอกหญิง
ภรรยาของตู้ห่าวนะครับที่ได้ประกันแค่คนเดียว
เนื่องจากเขามองว่าพยานถูกขู่ไง
อาจจะคนมีสีเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า
มั่นใจหากเปิดหลักฐานพยานถูกข่มขู่
แล้วก็จะสามารถเพิกถอนคำสั่งประกันตัวได้ครับ ค่ะ